คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าเหตุเฮลิคอปเตอร์ของเจ้าสัววิชัย
ตอนนี้กำลังตรวจสอบแล้วก็พยายามหาสาเหตุของเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกในครั้งนี้กันอยู่นะครับ
ล่าสุดมีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิด
วินาทีที่เฮลิคอปเตอร์ของเจ้าสัววิชัยร่วงลงสู่พื้น
จนทำให้ผู้โดยสารแล้วก็นักบินทั้งห้าคนเสียชีวิตทั้งหมด

นี่คือภาพวินาทีที่เฮลิคอปเตอร์ของนายวิชัยศรีวัฒนประภา
ประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ร่วงลงสู่พื้น
จนเป็นเหตุให้นายวิชัยผู้ติดตามและนักบินรวมทั้งหมด ห้า คนเสียชีวิตทั้งหมด
ภาพวงจรปิดระบุช่วงเวลาที่เฮลิคอปเตอร์ของนายวิชัยกำลังบินขึ้นในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่น
ซึ่งหลังจากที่บินขึ้นฟ้าเพียงแค่หนึ่งนาทีเฮลิคอปเตอร์ก็ค่อยร่วงลงมา
ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีประกายไฟพุ่งออกมาจากเฮลิคอปเตอร์ ก่อนตกลงสู่พื้นในวินาทีต่อมา
พบกล่องดำบนเฮลิคอปเตอร์ลำนี้แล้ว
จากนี้จะเดินหน้าสืบสวนหาสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องน่าเศร้าต่อไป
ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เครื่องตกในครั้งนี้ยังคงอยู่ในความสนใจของแฟนทั่วโลก
โดยมีการคาดการณ์ว่าสาเหตุนั้นมาจากใบพัดส่วนหางเครื่องไม่ทำงาน
ทำให้เครื่องเสียการทรงตัวก่อนหมุนลงสู่พื้น
อีกทั้งนักบินไม่สามารถดับเครื่องเพื่อลงจอดฉุกเฉินได้
เนื่องจากความสูงในขณะเกิดเหตุน้อยเกินไป จนนำมาซึ่งความโศกเศร้าของแฟนฟุตบอลทั่วทั้งโลก ขณะที่วันนี้เป็นวันแรกที่สโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้จัดสมุดลงนามเพื่อให้แฟนฟุตบอลและบุคคลทั่วไป
ร่วมแสดงความอาลัยกับการจักรไปของนายวิชัยและผู้เสียชีวิต
ใกล้กับร้านขายของที่ระลึกของสโมสร
ส่วนคนที่ไม่สามารถเดินทางไปที่สนามได้
ขณะที่การแข่งขันฟุตบอลคาราบาลครับหรือลีกครับของอังกฤษ

เพื่อแสดงความอาลัยกับการสูญเสียครั้งนี้
ส่วนเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่จิ้งจอกสยาม
จะมีการพิจารณาจากฝ่ายจัดการแข่งขันอีกครั้งว่า
สมควรจะเลื่อนออกไปก่อนหรือไม่ วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี